จะร่วมกันร้องเพลงแสงสุดท้ายแล้วค่ะ

หลายคนเนี่ยพอทำอะไรได้ก็ได้นะ

เข้าโครงการเก้าคนละเก้าอย่างต่อเนื่องเลยนะคะคุณผู้ชม

เดี๋ยวไปดูภาพกันสักหน่อยใครทำอะไรได้เนี่ยก็ทำเลย
คุณดูบรรยากาศขนาดนี้นะคะสุดไปเลย
นี่พี่ตูนนะคะยกมือไหว้ขวัญใจคนไทยไปแล้วตอนนี้นะคะ
ขณะที่บางกลุ่มค่ะก็อาจจะออกแรงวิ่งไม่ไหวนะ
แต่มีกำลังทรัพย์ก็เลยขอร่วมเป็นส่วนหนึ่ง
ในการสนับสนุนโครงการเก้าคนละเก้าค่ะ

อย่างกลุ่มผู้จัดละครอาวุโสกลุ่มนี้ค่ะ
ที่ประกอบด้วยคุณไก่วรายุทธ์
คุณกรอบสุขจารุจินดาเป็นต้นนะคะ

แต่ที่ต้องถือเป็นอีกหนึ่งภาพประทับใจค่ะ

ก็นี่เลยค่ะคุณผู้ชมน้องสกายค่ะ
นักแสดงเด็กจากละครเรื่องเพลิงบุญนะคะ

แล้วก็รับการรักษาที่โรงพยาบาลแห่งนี้อยู่ค่ะ
ก็ได้ไปรอให้กำลังใจพี่ตูนนะ
พร้อมกับนำเงินในกระปุกออมสินค่ะ

ซึ่งหลังจากรักษามะเร็งด้วยการทำคีโมแล้วนะคะ
อาการของน้องสกายค่ะก็ดีวันดีคืน

กลับไปพักฟื้นที่บ้านได้แล้วค่ะ
นอกจากน้องสกายดิฉันประทับใจแก๊งเธอเที่ยวไทยเขา
รวมไปถึงอีกคนนึงที่ไปยืนเนียนกับเขา
พี่หญิงลีถ้าสังเกตอะไรเอาไว้นะฮะ
ทรงผมเขา นี่ขนาดออกมาวิ่ง ไม่เคยตก อยากจะรู้

ตื่นกี่โมงคะพี่พี่ตูนนี่เขาจะตายกันตั้งแต่ตีสี่
ตีห้าพี่หญิงลีคงจะตื่นกี่โมง
เห็นพี่หญิงลีกลับมาวิ่งได้ก็แฮปปี้เหมือนกันนะ
แสดงว่าสุขภาพร่างกายพี่หญิงลีน่าจะกลับมาดีวันดีคืนแล้วเหมือนกัน
ก็ถือว่าพี่ตูนเนี่ยเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนหลายๆ คนเลยนะให้ออกมาลุกทำอะไรขึ้นมาค่ะคุณ ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยว